มีผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงชั้นป หก คนหนึ่งนะครับ
อยู่ที่พัทธลุงคือน้องเนี่ยป่วยเป็นโรคผนังหัวใจรั่วนะครับ
แต่ครูเนี่ยสั่งลงโทษนะครับลงโทษแบบโอ้โหจนเขาน็อกเลยอะนะ
แม่เขาเลยออกมาเรียกร้องนะครับบอกว่าอย่างนี้ต้องย้ายแล้วครูคนนี้นะครับ
เราไปคุยกับน้องมานะครับนักเรียนหญิงชั้นป หก ของโรงเรียนต่อชดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่พัทธลุงนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะฮะ
ในชั้นเรียนของน้องเนี่ยเป็นชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทย
แต่ครูประจำวิชาไม่ว่างเลยไม่ได้สอนก็ให้เด็กเนี่ยก็อยู่ในห้อง
เด็กนักเรียนก็วิ่งไล่จับกันเล่นกันในห้องส่งเสียงดัง
แต่น้องเขายืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ร่วมกับนักเรียนกลุ่มที่ส่งเสียงดัง
แล้วก็วิ่งไล่จับกันแล้วในช่วงที่ครูประจำชั้นที่เป็นครูชั้นสาย
ชั้นป๑ถึงป๓ขึ้นไปบนอาคารแต่น้องเขาอยู่ป๖นะ
เป็นช่วงที่น้องเนี่ยกำลังเข้าไปในห้องเรียนพอดี
แล้วนั่งที่โต๊ะได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็มีครูมาสั่งให้เด็กเนี่ย
หยุดวิ่งเล่นไล่จับกันได้แล้ว แล้วสั่งให้เด็กทุกคนเนี่ย
ต้องถูกลงโทษนะครับ รวมทั้งเด็กชั้นป .หก ด้วยเด็กคนอื่นๆ
ใครอยู่เนี่ยลงโทษหมดแถวนั้นประมาณสามสิบคน
จังหวะน้องเนี่ยเดินเข้าไปพอดีนะฮะเลยโดนหางเลขไปด้วยนะครับ
โดยให้สก๊อตจัมป์ห้าสิบครั้งนะ ก็มีน้องเขากับเพื่อนๆเขาก็พยายามโต้แย้งว่า
หนูไม่ได้วิ่งเล่นไล่จับหนูไม่ได้ส่งเสียงดังด้วยนะ
กลุ่มหนูเนี่ยแค่เดินเข้ามาพอดีตอนที่ครูมา
แล้วครูเจอคนอื่นวิ่งเล่นไล่จับส่งเสียงดังกันครูสั่งลงโทษรวมแบบนี้ไม่ได้
คือเหมารวมไปเลย ถูกต้องแต่ครูก็ไม่ฟังสั่งให้ทุกคนต้องสก๊อตจัมป์ห้าสิบครั้ง
น้องบอกน้องก็ต้องทำทำไปเนี่ยโอ้โหเหนื่อยหัวใจเต้นแรงนะฮะ
แล้วก็กลัวคุณครูด้วยถ้าเกิดจะไม่ทำนะถ้าจะทำไม่ครบก็เลยต้องทำจนครบห้าสิบครั้ง
คือผู้ปกครองบอกว่าลูกกลับมาถึงบ้านเนี่ยเห็นเลยว่าผิดปกติ
ไข้ขึ้นสูงชักเกร็งจนน็อกไปเลยต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
หมอก็รักษาจนดีขึ้นนะนี่คุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับ
หลังจากนั้นหมอก็ให้กลับบ้านได้แล้วก็สั่งห้ามออกกำลังกายหนัก
เนื่องจากลูกสาวเนี่ยมีโรคประจำตัวคือผนังหัวใจรั่ว
มันเกิดอันตรายได้นี่ฮะมีใบพ่งใบแพทย์
ผนังหัวใจรั่วงดออกกำลังหนัก

ซึ่งแม่ของเด็กเนี่ยยืนยันว่าเรื่องที่ลูกป่วยผนังหัวใจรั่ว
ห้ามออกกำลังกายหนักเนี่ยแจ้งโรงเรียนไปแล้วตั้งแต่ปหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ป หก ยังถูกอีกนะครับ
ก็ไปร้องเรียนที่โรงเรียนนะฮะแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ
แต่เรื่องมันเงียบ ครูต้นเรื่องก็แสดงท่าทีแบบไม่พอใจลูกสาวอย่างเห็นได้ชัด
เวลาลูกไปโรงเรียนลูกยกมือไหว้ครูครูก็ไม่รับไหว้นะ
เด็กเนี่ยเกิดความเครียดไม่อยากไปโรงเรียนทางครอบครัวต้องพาไปหาหมอนะฮะ
เพื่อให้กินยาคลายเครียดรักษาอาการทางจิตที่แบบเครียดในตอนนี้นะครับ
โรงเรียนด้วยความหวาดระแวงก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนอีกทีนึง
ว่ารักษณะแบบนี้เนี่ยโอ้โหทำไมโรงเรียนไม่ดูแลให้เลย
ใช่เพราะว่าคุณแม่คือแจ้งไปแล้วว่าน้องป่วยแล้วคืออาการป่วยแบบนี้มันอันตรายถึงชีวิตด้วยนะคะ